เริ่มกันที่นนทบุรีกันก่อนนะครับ
บรรยากาศที่วัดไซใหญ่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ก็มีการจัดงานประเพณีตักบาทกลางน้ำ
วันเพ็ญเดือนสิบสองและวันพระใหญ่วันนี้
โดยมีขบวนแห่เรือพระพุทธรูปที่ตกแต่งอย่างสวยงาม
และเรือของพระสงฆ์จากวัดไซน้อยนะครับ
ล่องไปตามคลองพระพิมลราชา
เพื่อให้ประชาชนทั้งสองคลองทั้งสองฝั่งคลอง

ก็มีประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้งมาตักบาทพระสงฆ์กันเนืองแน่นครับ

เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานถึงหกสิบปี
แล้วหลายคนเชื่อว่าเป็นการทำบุญเสริมสิริมงคล
ก่อนจะถึงเวลาลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคาในวันนี้นะครับ
อันนี้ก็ที่บรรยากาศที่วัดไซใหญ่นะครับ
คุณผู้ชมครับไปทางภาคอีสานกันบ้างนะครับ
หลายคนบอกว่าจะไปลอยกระทงที่ไหนดียังเลือกไม่ถูกเลย

เขามีการจัดงานลอยกระทงที่บริเวณสวนสาธารณะกุดน้ำกิน เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ไฮไลท์ของงาน
เขามีการสร้างอุโมงค์ตุงตุงอีสานเรืองแสง ยาว สี่สิบสี่ เมตรนะครับ เป็นการนำทุงอีสานอันนี้นะฮะแบบนี้นะฮะเรียกว่าตุง ธง หรือ ทุงเนี่ยนะครับภาษาอีสานเขาซึ่งเป็นฝีมือของชาวบ้านที่มีการถักทอเป็นหลากหลายสีมาแขวนเอาไว้ ตุ งอา
ประเพณีโบราณเพื่อเป็นการตกแต่งสถานที่

ถือว่าเป็นความตั้งใจในการตกแต่งสถานที่ให้งดงาม
ถวายเป็นพุทธบูชาและก็สืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
แต่ด้วยสีสันที่สวยงามก็มีประชาชนแวะมาถ่ายรูป
เป็นที่ระลึกจำนวนมากนะครับ
อันนี้เป็นสถานที่นะคะที่อยากจะไปร่วมลอยกระทง
ส่วนใครยังไม่มีไอเดียว่าจะทำกระทงแบบไหนดีนะ
มีไอเดียมาฝากกันนะคะเป็นผลงานของชาวบ้านในชุมชน
จักสารก้านจากที่จังหวัดตรัง
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมดูมันคือใบจาก
เป็นเรือกระทงใบจากนะคะ
จากสวยงามแล้วย่อยสลายได้ดีด้วยค่ะ
ลักษณะของเรือกระทงใบจากเนี่ยหัวจะเชิดท้ายจะเรียวแล้วก็สั้น
คล้ายกับลักษณะของเรือหัวโทงค่ะ
มันสวยแล้วมันก็เด่นแปลกตามากนะคะ
เลยเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้ากลุ่มคนรุ่นใหม่
ที่เขาหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ปีนี้แม่บ้านสมาชิกกลุ่มเขาบอกว่าขายดีมาก

เพราะว่าขายเนี่ยถูกใบละเจ็ดบาท
เอาไปเต็มที่ก็ไม่เกินยี่สิบบาทแน่นอนนะคะ
อย่างที่บอกว่านอกจากจะทำเป็นกระทงลอยน้ำได้แล้ว
เอาไปใส่อาหารข้าวหวานน้ำแข็งใส

เพราะว่ารักษณะเขาเป็นกระทงเหมือนแบบใส่ของได้
ใช่ เออน่ารักนะเห็นไหมดูสิสวยด้วย
แล้วก็ใช้ฝีมือในการประดิษฐ์นะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปสำรวจกระทงตามตลาดกันบ้าง

บรรยากาศก่อนลอยกระทงในคืนนี้ก็ถือว่าคึกคักไม่แพ้กัน
โดยเฉพาะหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินท

บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็นำกระทงหลากหลายรูปแบบ

โดยแม่ค้าบอกว่ากระทงที่ขายดีที่สุด
คือกระทงจากต้นกล้วย รองลงมาก็คือกระทงจากถ้วยไอ
ศครีม เนื่องจากมีสีสันที่สวยงาม และก็หลักสำคัญก็คือย่อยสลายได้นะฮะจากโคนไอศครีมแบบนี้นะครับก็เอามาประดิษฐ์เอามาประยุกต์ทำเป็นกระทงทำเป็นเจ้าหญิงกระโปรงบาน
น่ารัก สวยงามนะครับย่อยสลายได้ด้วย
โดยปีนี้แม่ค้าขายกระทงก็ตั้งราคาไว้เป็นราคาเดิม

ก็คือราคาใบละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
ก็แล้วแต่ฝีมือนะฮะแล้วแต่การประดิษฐ์และการตกแต่งนะครับ